คุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของมวลชนราษฎรกันหน่อยนะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยมีการเผชิญหน้ากันระหว่างตำรวจกับมวลชนนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มมวลชนราษฎรตัดสินใจค่ะไม่เคลื่อนตัวไปยังศูนย์ประชุมนะคะ
มีการอ่านแถลงการให้สื่อมวลชนไปเผยแพร่ถึงสาเหตุของการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่มีการเผชิญหน้ากันนะคะระหว่างกลุ่มมวลชนราษฎรกับตำรวจอารักขาและควบคุมฝูงชน
ซึ่งสวมชุดโล่ป้องกันเคลื่อนขบวนกระชับพื้นที่คืนพื้นที่ผิวจราจร
ตรงถนนสุขุมวิทย์บริเวณแยกอโศกมนตรีค่ะ
เพราะว่าบางส่วนของกลุ่มราษฎรเริ่มเคลื่อนลงพื้นผิวการจราจร
จังหวะนี้ก็จะเห็นว่ามีการเบียดมีการดันกันมีการเผชิญหน้ากันนะคะ
แล้วการชุมนุมตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงตอนนี้ยังคงรวมตัวกันอยู่ที่แยกนี้นะคะ
ตำรวจควบคุมเนี่ยยังให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอยู่ในพื้นที่จำกัด
ยังคงมีการเรียกร้องผ่านเครื่องกระจายเสียง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาตตรงนี้นะคะ
ระหว่างที่เขาตั้งแนวกั้นกลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้าแสดงสัญลักษณ์ด้านหน้าแนวกั้น
โดยมีการพ่นสีสเปรย์ใส่ตำรวจและโล่ควบคุมฝูงชนค่ะ
เนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็นกันในภาพนี้นะคะ

ก็ทำให้เกิดการโกลาหลเป็นช่วงค่ะ
แล้วก็มีผู้เข้าชุมนุมบางส่วนถูกควบคุมตัว
หลังจากที่ไปคว่างปลาวัตถุใส่เจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นผู้กำกับสนลุมพินีขึ้นรถกระจายเสียงค่ะ
บอกว่าการชุมนุมครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เนื่องจากไม่ได้แจ้งล่วงหน้าก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ใช้เส้นทางสัญจรสาธารณะค่ะ
มีรายงานมาล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายสองค่ะ
บอกว่าแกนนำได้ตัดสินใจอ่านแถลงการ
เพื่อให้สื่อมวลชนนำเนื้อหาไปสื่อสารแทน
หลังจากนั้นก็ประกาศยุติกิจกรรม
แล้วก็ย้ำว่าจะติดตามผลหลังการประชุมต่อไปค่ะ